เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถไฟฟ้าฮะ
ถ้าเราขึ้นรถไฟฟ้าแล้วรถแล่นออกไปจากชาญชาลาแล้ว
ประตูไม่ปิดทำยังไงล่ะฮะ
ก็เกาะให้แน่นแล้วก็ไม่ไปอยู่ใกล้ประตูกลัวตก
ต้องทำแบบนั้นแต่อีกใจเราคิดว่า
หรือว่าเขาเปิดไว้รับลมให้เราชมวิวหรือเปล่า

ไปดูเหตุการณ์กันที่คนที่ใช้รถไฟฟ้าเขาเจอนะฮะ

โอ้โหพอรถเข้าสถานีแล้วเราโล่งใจเลยนะคุณ ค่ะ

แล้วได้ยินเสียงภาคของคนถ่ายไหมเป็นผู้หญิงนะครับ
เอามาโพสต์ไว้พร้อมกับแคปชั่น
คือเธอไม่ได้โทษรถไฟฟ้านะ

เธอบอกว่าเมื่อคนสวยอย่างฉันมาขึ้นรถไฟฟ้า

โดยในคลิปก็จะเห็นประตูรถไฟฟ้านะฮะ

เห็นวิวด้านนอกลมตีหน้าเลย
แต่ว่าเธอก็บอกว่าไม่อยากให้มันเปิดแบบนี้เลยนะฮะยังดีที่มีพนักงาน บี ที เอส เมื่อกี้เห็นไหมผู้หญิงนะพนักงานนะคอยยืนอยู่บริเวณประตูที่ มันเปิดอ้าไว้แล้วก็พยายามที่จะกดปุ่มสื่อสารไปหาใครบางคนนะฮะว่าประตูขัด

ส่วนฝั่งผู้โดยสารก็โอ้โห

แม้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นแค่หนึ่งสถานี
ก่อนเจ้าหน้าที่จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับ
และประตูก็ปิดได้ตามปกตินะครับ

เพราะว่าติดข้อความแจ้งไว้ว่า

ถามว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันไหน

ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวเลย
บอกรถไฟฟ้าเปิดประทุนนี่นะ

สิ่งที่เคยจินตนาสิ่งที่
คิดไว้โอ้โหมันเกิดขึ้นจริงด้วย

ล่าสุดนะคุณนะบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
จำกัดมหาชนชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าเกิดจากระบบความปลอดภัย
มีสัญญาณแจ้งเตือนประตูรถไฟฟ้าว่าขัดข้อง
เจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟฟ้าจึงได้ทำการติดต่อไป
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ไปยืนดูแลบริเวณประตูที่ขัดข้อง
เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารเข้าใกล้ประตู
พร้อมทั้งได้ดำเนินการแก้ไขประตูดังกล่าว

ดำเนินการตรวจสอบขบวนรถไฟฟ้าดังกล่าว
และประตูที่ขัดข้องอย่างละเอียดนะครับ

หากพบเหตุไม่ปกติในขบวนรถไฟฟ้า
ผู้โดยสารสามารถกดปุ่มนะครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟฟ้าได้ทันทีนะครับ
อันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าสายหนึ่งนะ